ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวสุดยอดเป็นเมนูที่เรียกได้ว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็น มะพร้าวเราก็จะกินเป็นแบบผลไม้เป็นเครื่องดื่ม ไปถูกไหมคะ กับก๋วยเตี๋ยวหรือว่ากินเป็นอาหารคาวแยกกันไป อะไรคะ ค่ะครับอาใช่ๆก็ ก๋วยเตี๋ยวกับน้ำมะอืม
พร้าวไง เอามารวมกันค่ะคุณ อยู่ในมะพร้าวเป็นลูกๆเลย มันจะอร่อยเด็ดขนาดไหนคุณผู้ชมไปดูกันค่ะ นี่ เอามาเลยทั้งทลายเลยนะคะมะพร้าวน้ำหออะ เหรอ
จากราชบุรีค่ะเขาตั้งขายอยู่ที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวหมูโมราริมถนนสุขุมวิทขาเข้าเมืองชลบุรีนะคะ
ปกติเนี่ยจะมีลูกค้ามาซื้อมะพร้าวน้ำหอมกันทั้งวัน

แต่ที่พิเศษสุดก็คือว่าจะมีการเอาก๋วยเตี๋ยวหมูนี่นะคะ
ไปใส่ในลูกมะพร้าวน้ำหอมด้วย
คือกินมันทั้งลูกอย่างนั้นผสมผสานกลมกันไปแบบนี้เลย
เคี้ยวเข้าไปทั้งกะลาอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวคุณจะเคี้ยวไหมล่ะกะลา

แล้วมันก็มีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวทะเลก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟก็มีด้วย
เป็นการเสิร์ฟแบบพิเศษนะคะก็คือว่าใส่ในลูกมะพร้าวราคาเริ่มต้นสามสิบห้าบาทพิเศษสี่สิบบาท
แต่ถ้าไม่เอาลูกมะพร้าวแล้วกันใส่ชามธรรมดาก็แค่ยี่สิบบาทด้วย

เออแต่ว่าคนที่ชื่นชอบอะไรแปลกใหม่อย่างนี้ก็จะคือชื่นชอบการเสิร์ฟมาในลักษณะของลูกมะพร้าว

เราไปคุยกับเจ้าของไอเดียนี้ก็คือคุณจุลพงศ์จุนเจริญค่ะเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว
เล่าให้ฟังบอกว่าขายก๋วยเตี๋ยวมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
โดยใช้สูตรก๋วยเตี๋ยวโบราณ
ที่ว่าโบราณก็คือจะใช้ปลาหมึกแห้งเป็นน้ำปรุงรส

แล้วพี่ชายก็ขายมะพร้าวน้ำหอมอยู่ก่อนแล้ว

แต่พอขายด้วยกันยังไงดีจะผสมผสานให้ลงตัว
เลยเอามะพร้าวน้ำหอมมาเป็นภาชนะใส่ก๋วยเตี๋ยว
เป็นยังไงล่ะคุณทำออกมาโอ้โหลูกค้าเนี่ยติดใจในรสชาติ

มันหอมมันมันมันหวานกลมกล่อมด้วยธรรมชาติของมันเนี่ยค่ะ
เขาก็เลยมีลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยนะคะ
ผมสังเกตเห็นอยู่อย่างหนึ่งก่อนที่จะใส่ก๋วยเตี๋ยวลงไปในลูกมะพร้าวเนี่ย

แล้วก็มาไว้ตรงก้นของเจ้าลูกมะพร้าวเนี่ย
ล้ายกับอะไรนะไอติมมะพร้าวอ่อน
ก็จะมีเนื้อน้ำเนื้อมะพร้าวอ่อนอยู่ตรงข้างใต้ คือตักมาทานพร้อมกับก๋วยเตี๋ยวอะ
คุณผู้ชมส่งมาว่าร้านนี้อยู่ใกล้บ้านนะเดี๋ยวต้องไปลองแล้ว เชิญเลย
คุณผู้ชมเพราะว่าต่อไปนี่นะเขาจะมีพัฒนาเมนูขึ้นด้วยก็คือ
มีเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวเพิ่มเข้ามาอีกด้วยนะคะเนี่ย ครับ
เห็นแบบนี้แล้วอยากจะไปลองลิ้มชิมรสนะคะ
แวะไปได้เลยที่ร้านโมราริมถนนสุขุมวิทขาเข้าตัวเมืองชนบุรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
ใครไปมาแล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะถ่ายรูปหรือคอมเมนต์มาฝากเรามาแชร์เราในเพจตลอดข่าวก็ได้นะ

เวลาสั่งนะสั่งก๋วยเตี๋ยวมะพร้าวกับน้ำมะพร้าวมา แล้วดันวางคู่กันเอาหลอด เสียบลงไปทั้งสองอัน ดูดน้ำมะพร้าวทีดูดน้ำก๋วยเตี๋ยวค่ะอา แล้ว
คุณก็ไม่ต้องสั่งน้ำมะพร้าว สั่งก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวก่อนอิ่มแล้วค่อยสั่งมะพร้าว เออ อาครับ
ก็นั่นไงก็กลัวสั่งมาพร้อมกันเวลากินเผ็ดแล้วอยากจะกินน้ำมะพร้าวได้ สูตร
เออสักพักดูดน้ำก๋วยเตี๋ยว คล่องคอเลยทีนี้

แต่ว่ามันเป็นไอเดียดีค่ะเดี๋ยวนี้บอกแล้วว่าการทำมาค้าขายก็ต้องมีไอดงไอเดียกันบ้างนะคะ